ดาราอวดลูกกันหน่อยปกติเนี่ยเขาจะเหอลูกอวดลูก
ถ้าเกิดว่าลูกเพิ่งคลอดลูกเป็นเบบี
แต่นี่ลูกโตเป็นสาวแล้วก็ต้องขออวดกันหน่อยละกันนะครับ
เพราะว่าลูกสาวเขาสวยจริงค่ะคือเห็นแต่ภา
แสดงหนุ่มอารมณ์ดีพี่ใหญ่ฝันดี
พาลูกสาวมานี่คนขวานี่ลูกสาวนะคะไม่ใช่สาวที่ไหน
น้องจินนี่ค่ะอายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะ
กับลูกชายชื่อว่าน้องเจแปนอายุสิบเจ็ดปีค่ะมาออกงาน
เห็นตัวจริงสองคนก็หน้าตาดีนะเหมือนคุณพ่อคุณแม่เลย

คุณพ่อก็เลยประกาศว่าจะผลักดันให้ลูกเข้าวงการเต็มที่เลยค่ะ

ใกล้จะจบมหาวิทยาลัยมศว.

พ่อห่วงไหมคะลูกสาวสวยขนาดนี้ ห่วงไหมก็ห่วงนะคะห่วง

แต่ก็รู้ว่าห่วงใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ หนุ่มมาจีบเยอะไหมคะ?
ไม่มี ไม่มี ไม่รู้ ส่วนตัวผมเนี่ยขายตรงเลย hard sell นะครับ
แต่ถ้าใครนะครับอยากจะให้น้องจีนนะครับหรือว่าเจแปนเนี่ย
ได้ไปร่วมงานด้วยก็ติดต่อมาได้นะครับ
ก็อยากจะให้น้องเขาได้เรียนรู้แล้วก็สัมผัสในวงการบันเทิง
ว่าจริงแล้วความสวยงามกับความอดทน
แล้วก็การเขาเรียกว่าการอยู่กับสังคมหมู่มาก
ในด้านวงการบันเทิงต้องทำอย่างไรบ้าง
เอาจริงลูกสาวเขาก็หน้าตาดีจริงนะถ้าเกิดว่าได้เข้าวงการเนี่ย

พอเจอแบบนี้ทั้งครอบครัวนะเลยก็ขอถามตรงเหมือนกันน้องจินนี่เนาะ
ว่าสวยสะพรั่งขนาดนี้มีหนุ่มมาขายขนมจีบหรือเปล่า
แววมาว่าลูกชายสุดหล่อของพี่ดูสัญญาเนี่ยก็
วนเวียนอยู่แถวในโลกโซเชียลของน้องอยู่เหมือนกันนะคะ